อ้าวส่วนวันนี้ฮะตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับตอนนี้ได้รับแจ้งมา

ผู้ที่โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งสลากินแบ่งรัฐบาลวันนี้

คุณแม่สมทวินวรราชอายุห้าสิบสองปีครับ
เป็นพนักงานเทศบาลม่วงสามสิบอยู่ที่อุบลรัชธานี
นึกว่าจะเรียกว่าคุณพี่สมทวิน อันนี้ผมนับถือเป็นแม่ผมเลยฮะ
เพื่อผ่านไปแถวอุบลรัชธานีนะครับนี่เป็นเศรษฐีคนใหม่นะครับ
ถูกไปทั้งหมดสามใบสิบแปดล้าน ดูสิใบหน้าผ่องใส มีสง่ารา
สีนะครับสวยจริงเลยฮะคุณสมทวินเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่สพม่วงสามสิบเมื่อช่วงเย็นนี้เองนะครับ
ซึ่ง นางสมทวินบอกว่ามีสูตรคำนวณเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
เหรอคะ ใช่จากการคำนวณเนี่ยพบว่างวดเนี้ยมันจะมีเลขหกกับเลขศูนย์
ก็เลยเดินหาซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขหกจากแผงหน้าตลาดสดเทศบาลม่วงสามสิบอ่า
ก็ได้มานี่แหละห้าหนึ่งหกสี่หกหนึ่งแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
คำนวณยังไงอะบอกวิธีคำนวณไหม อืม ไม่ยอมบอก เดี๋ยวผมไปหา
ค่ะคุณพี่คุณพี่ แจ้งมาทางเพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปได้ไหม
วิธีคำนวณ ครับ ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะถ้าจะว่ากันด้วย
เรื่องของหวยเนี่ยนะคะอยากจะพาไปดูเรื่องหนึ่ง
คือชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นฝีมือเจ้ามือหวยเถื่อน
ทำไมฮะจ้างคนไปทุบเนี่ยค่ะรูปปั้นทหารเอกพ่อขุนรามคำแหง
อืม อยู่ในบริเวณศาลหลักเมืองเก่าแก่ใกล้เจดีเฉลิมพระเกียรติ
พระเจ้ารามคำแหงมหาราชหรือเจดียุทธหัตถีค่ะ
ที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากเพราะคนไปขอโชคขอลาบกันเยอะอ่า
แล้วถูกกันเยอะก็เลยคาดว่าเจ้ามือหวยจ้างคนไปทุบแน่เลย
เพราะว่าสภาพถูกทำลายเสียหายเยอะเลยนะคะ
รูปปั้นสักการะรูปปั้นช้างม้าไก่ชนกว่าหกร้อยชิ้น
ถูกทุบล้มระเนรนาศแบบเนี้ยค่ะ โอ้โห
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดตากและคณะ
ก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปคุยกับเจ้าของร้านที่เขาขายเครื่องสักการะค่ะ
นางละออเถินบุรินอายุหกสิบเก้าเขาบอกว่าเห็นคนก่อเหตุนะ
กลุ่มคนต้องสงสัยเป็นวัยรุ่น สี่ถึงห้า คนได้ อืม
ขับรถกระบะสีบรอนเข้ามาช่วงบ่ายเมื่อวานและหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
เดินไปถามถึงสารหลักเมืองแล้วก็ถามถึงรูปปั้นทหารเอก
ไปถามเจ้าของร้านนี่แหละครับหลังจากนั้นไปจุดทูบเทียน
ทำพิธีอะไรก็ไม่รู้อะค่ะสุดท้ายพอช่วงเย็น
ผู้ใหญ่บ้านเกาะตะเภาแวะมาที่นี่แล้วมาพบว่าอ้าว
รูปปั้นต่างเหล่านี้ถูกทุบทำลายจนแตกเสียหายไปแล้ว
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าคนก่อเหตุเหมือนกับน่าจะถูกจ้างมา
คาดว่ากลุ่มเจ้ามือหวยเถื่อนที่สูญเสียผลประโยชน์จ้างมาให้มาทุบทำลาย
ชาวบ้านก็เลยพากันสาบแช่งคนก่อเหตุนะคะ
ขอให้มีอันเป็นไปแต่ว่าคนร้ายไม่ได้ไปแตะต้องรูปปั้นพญานาคค่ะ
ที่อยู่บริเวณฐานเจดีทางทิศตะวันออกนะคะครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไม่ยากหรอก
เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
แล้วก็เดินทางเข้ามาก่อเหตุอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะไล่ดูกล้องไปเรื่อยเลย
แสบจริงจริง อย่างนี้มันก็หวยเถื่อนแน่นอนแล้ว นะคะ
ถ้าเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนนะ ถ้าถ้ามันเป็นด้วยเหตุผลนี้เพราะว่ากองสลากเขาไม่ทุบหรอก ใช่
ใช่ ค่ะ ไอ้พวกใต้ดินนี่แหละนะครับ